ส่วนเหตุการณ์นี้เหตุการณ์ไม่คาดคิดรถจักรยานยนต์พุ่งใส่ร้านขายของชำแล้วมีเด็กสองขวบยืนอยู่กลางร้านพอดีเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
อ่า
เหตุการณ์ไม่คาดคิด เฉียดฉิวไปนิดเดียวเด็กตัวเล็กนิดเดียวยืนอยู่กลางร้านแบบนี้แล้วรถจักรยานยนต์ก็พุ่งเข้ามาเฉยเลยนี่นะคะ
คือเพจโซเชียลฮันเตอร์สองพันยี่สิบเอ็ดโพสต์เอาไว้
มีผู้หญิงเขาปิดฝาถังน้ำแข็งใช่ไหมคะ
แป๊บเดียวรถจักรยานยนต์ก็พุ่งมา

โอ้โหน้องก็วิ่งหลบเข้ามานะคะ
โอ้โหคือผู้หญิงที่ถูกแรงกระแทกอะนะคะเธอก็ปลอดภัยดี
ส่วนรถจักรยานยนต์ที่พุ่งเข้ามาเป็นแม่ลูกนะคะ
ก็ปลอดภัยดีมีแผลถลอกตามร่างกายเล็กน้อย
คนก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยแหละตามที่เห็นในคลิปภาพนะคะ
ก็ที่พุ่งเข้าไปมันอาจจะไม่ได้แรงมากนัก
มันก็เลยไม่ได้มีเหตุการณ์บาดเจ็บรุนแรงอะไร
แต่ยังไม่รู้สาเหตุทำไมอยู่ดีถึงพุ่งไปแบบนั้นนะคะ
แต่ก็นี่แหละค่ะอีกหนึ่งอุทาหรณ์
ว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้เสมอ